เช่นเดียวกันอันนี้เตือนเลยค่ะผู้เท่าผู้แก่อยู่บ้านคนเดียว
ระวังให้ดีค่ะเพราะว่ามิจฉาชีพ
รายนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะแล้วมากันสองคน
ทำทีขอซื้อมะขามเปียกค่ะคุณยายบอกไม่มีขาย
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรขอเข้าห้องน้ำค่ะ
คนหนึ่งก็ไปเข้าห้องน้ำอีกคนนึงก็นั่งคุยอยู่กับคุณยาย
ก็ชวนคุยฆ่าเวลายื้อเวลานะคะ

กลับออกมาปรากฏว่าเงินคุณยายหายเป็นแสนค่ะ
ได้เบิดน้ำตาแล้วล่ะ เด้อคนกลับขึ้นมาอยู่น้ำเหนียมันทิ้งไอ้คนเดินทิ้งทุ่งม่วงใต้น้องไอ้นุ่งไอ้ดวงไอ้เต้าอยู่ไปโดนหมูหายไปไปแล้วมันกลับขึ้นมา
ไว้เด้ออ้ายเอ้ย มันมาเอาไปยังไงมันเอาขึ้นมาให้เฮาเบิดซุบาทเลยพี่เอ้ย แต่ว่าบ่บ่บ่สามารถ ไปหยัง บ่ตาย
เขาแห่งว่าใครก็หันไปเจ้าเขาไปทางในเจ้าเขาสิ

ตุกข่อยสิได้อยู่จั่งใดบุว่าซั่น
ทั้งชีวิตแล้วเก็บเอาไว้อย่างดีในบ้านอะนะคะแสนสองแล้วก็ยังมีทอง

เก็บมาหวังจะใช้ดูแลตัวเองกับสามีตอนแก่
แล้วคุณยายบอกผู้หญิงสองคนมาซื้อมะขามเปียก

คนร้ายคนหนึ่งก็ขอเข้าห้องน้ำ
อีกคนนึงก็ชวนคุยเพลินไป
คนร้ายเนี่ยเดินออกมาแล้วบอกโอ้ท้องเสียเลยเข้าห้องน้ำนานไปนิดนึง
แล้วมีการให้เงินคุณยายด้วยนะคะ

คุณยายก็ถามว่าเงินค่าอะไร
คนร้ายบอกว่าเห็นคนแก่แล้วก็รู้สึกรู้สึกแบบว่าอยากจะช่วย

คุณยายบอกว่ายังรู้สึกดีมากเลยนะว่าเขาเป็นคนดีจังเลย

อวยพรด้วยนะคะว่าให้ทำมาค้าขึ้นขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสน

พอทั้งคู่กลับออกไปเนี่ยคุณยายเอกใจรีบไปดูเงินที่ซ่อนเอาไว้ปรากฏว่าไม่มี

มีทองอีกห้าสิบสตางค์หมดเลยค่ะ นะคะ ครับ
ไม่ทันแล้วจะเรียกลูกหลานมาช่วยก็ไม่ทัน
เพราะคนร้ายไปไกลแล้วนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ไปปั๊บแม่ก็เลยลงเฮ็ดไปตลาดเลยไปเบิ่งกับ
เป๋าเงินอยู่นอกนี้ ไปเบิ่งแล้วมันบ่มีเงิน เงินมาแตาหาหมอสองพันเบาออกอยู่หั่น
เอากระเป๋านี่มาตั้งแล้วเลยเอื่นใส่ร้าน
แมวแมวกูถือต้มแล้ว เท่าไหร่
แสนแสนสองกับทองห้าสิบตังค์
ทำไมถึงเก็บเงินเยอะไว้งั้นน่ะ
เงินนั่นก็ว่ามีสองคนบ่มีผู้นำเฮาดอก

หาจังไหนจังหนึ่งก็พอได้รักษาเจ้าของ

เนี่ยค่ะเงินเก็บมาจะเอาไว้ใช้ตอนแก่ตอนป่วยนะคะ
แล้วรู้กันสองคนกับสามีคุณยายยังตั้งข้อสงสัยเลย
รู้ได้ยังไงว่าเขาเก็บซ่อนเงินเอาไว้ตรงนั้น
มีแต่เธอกับสามีเท่านั้นที่รู้
ทั้งลูกทั้งญาติเนี่ยเสียใจกับคุณยายนะคะต้องมีการแบบผูกข้อมือเรียกขวัญตามประเพณีอีสานเลยนะคะ
คุณยายเนี่ยนั่งจุดธูปปักกลางแจ้งสาปแช่งเลยนะ ก่อนหน้านี้อวยพรตอนนี้สาปแช่งคนร้ายที่เอาเงินไปขอให้เอากลับมาคืนนะคะทางผู้กำกับ อืม ครับ
สภ.หนองหงส์บอกว่าตอนนี้พบบุคคลต้องสงสัยแล้วเขากำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดติดตามตัวค่ะอะขอให้จับได้อันนี้คือเบาะแสที่มีอยู่นะคะ ฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคนคือเรื่องแบบนี้ก่อนหน้านี้เมื่อปีหกสี่เนี่ย
เคยมีแบบนี้เหมือนกันนะคุณนัทพงศ์มีความเชื่อมโยงที่คล้ายกันก็คือมากันสองคน
นะคะมาขอซื้อมะขามเปียกแล้วเหยื่อตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นคุณยายอายุแปดสิบห้าปี
อยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณก็เป็นอำเภอที่ติดติดกันกับอำเภอหนองหงที่ที่คุณยายอยู่นี่แหละ
ตอนนั้นเอาเงินและทองไปร่วมแสนเหมือนกันทีนี้จะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะแต่ว่าที่แน่ๆก็บุรีรัมย์เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นผู้เท่าผู้แก่ก็ระมัดระวังด้วยลูกหลานต้องช่วยดูแลด้วยค่ะ